กับองค์พระพิคเนธองค์ใหญ่เลย
เขาปลุกเสกมาเรียบร้อยและที่สำคัญ

ใครมองก็รักใครมองก็หลง
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะนางงามคนดังคนสวย

หลายคนอาจจะติดภาพจำช่วงนี้

ลบภาพจำนำกลับมาจำใหม่

แล้วบอกเลยว่าหน้าน้ำตาลเขาเป็นแบบหน้าไทยสวยคมอยู่แล้ว
ไทยที่เธอสวมใส่ก็เลยดูสวยมากขึ้นไปอีก
ไม่เสียยี่ห้อนางงามแถวหน้าระดับประเทศเลย
และที่สำคัญดูลีลาท่ารำของน้ำตาลนะ
สวยงามอ่อนช้อยมืออาชีพมากคุณผู้ชม
ภายในพิธีค่ะนอกจากจะมีพระพิคเนตรุ่นณหน้าทองแล้ว
ที่วัดไผลล้อมเขาก็มีพิธีขมากรรม
ถอนคำสาบานด้วยเราไม่รู้ใช่ไหม
ชาติที่แล้วเราไปสาบทสาบานกับใครไว้ที่ไหน
ชาตินี้ถ้าเกิดไม่ได้เกิดมาคู่กันไม่ได้อะไรกันก็แก้กรรมกันไป
ต้องบอกว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวคุณผู้ชม
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเจอกับน้องน้ำตาลในพิธีมงคลพิธีศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
สิ่งที่ไม่ถามไม่ได้มูเตลู สวยแบบนี้มงลงหัวมาแบบนี้กว่าจะมาเป็นน้ำตาลชลิตา
จากสวยเก่งแล้วมูเตลูก็คือเครื่องยึดเหนียวจิตใจของเธอไม่น้อยค่ะ
ล่าสุดนี้ไปนู่นเลยถ้ำนาคาแล้วไม่ใช่ครั้งแรกน้ำตาลบอกพี่หนูขึ้นมาสามครั้งแล้ว
ซึ่งความอัศจรรย์ในการเดินทางไปไหว้ถ้ำนาคาทุกครั้ง
เวลาที่ลงจากถ้ำมาน้ำตาลบอกอุ๊ย

มันกริ้งกร้างไม่หยุดเลยเอาไปฟังน้ำตาลค่ะ
มีมี confirm เลย confirm เลย

ใช่ค่ะเพราะว่าเราขอไปแล้วไง
ว่าขอให้มีงานมีเงินไหลมาเทมาอะไรอย่างนี้

จริงแล้วเหมือนคือมันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ
เพราะว่าเราอาจจะด้วยตัวเองเกิดวันเสาร์

แต่ไม่เคยวาดรูปแบบพระหรือพญานาคหรืออะไรอย่างนี้

แล้ววาดเก้าเสียนด้วยไม่ได้วาดแบบธรรมดาแค่เสียนเดียว

คือว่าเราสวยมากจำได้เลยว่าแบบครั้งนั้นคือตั้งใจวาดแล้วก็สวยมากแล้วก็ชอบมาก
แล้วทุกครั้งที่แบบเวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับพญานาคเราจะรู้สึกดีมาก
คุณผู้ชมจากความเชื่อความศรัทธาบางอย่างเนี่ยมันอธิบายมาออกมามากไม่ได้หรอก
แต่เธอบอกว่าเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างโดนจิตโดนใจให้เธอแบบวาดรูปพญานาคได้สวย
สดงดงามตั้งเก้าเสียนรวมไปถึงไปซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ถ้ำนาคาสามครั้งคุณผู้ชม
ลงถ้ำมาปุ๊บ confirm นะงาน confirm ทุกครั้งเลย
หลายคนเป็นแบบนี้นะพอลงจากถ้ำนาคามามีโทรศัพท์โทรเข้ามาคอนเฟิร์มงาน
ไม่รู้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน
ดาราเขาชอบมาเล่าประสบการณ์เหมือนกันเวลาไปทำบุญทำบุญที่ไหนเนี่ยโอ้โหงานเข้าตลอดเลยนะเสร็จจากทำบุญ